เดี๋ยวจะพาไปหาคาเฟ่ชิคเก๋หน่อย
บางคนเนี่ยเวลาแบบว่าผ่อนคลายหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะชอบไปหาคาเฟ่นั่งชิวใช่ไหม
แต่คาเฟ่ที่จะพาไปครั้งนี้เนี่ย

เป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ไม่กลัวหรอกมันก็ตายกันอยู่แล้วทุกคนเนี่ย

คนเราเกิดมาก็ต้องต้องตายกันทุกคน

อร์โน้ม
ตลอดข่าววันนี้พามาบุกคาเฟ่แห่งความตายกันที่นี่แหละค่ะ

ที่อยู่กลางกรุงเทพมหานครซอยอารีหนึ่งค่ะ
ความตั้งใจของร้านนี้เปิดขึ้นมาก็เพื่อให้คำว่า
คาเฟ่เป็นสื่อกลางในการดึงดูดผู้คน
ให้เข้ามาระลึกถึงความตายให้เป็นเรื่องธรรมดา
ทำให้คนเรามีสติและก็รู้คุณค่าของชีวิตมากขึ้นค่ะ
บรรยากาศการตกแต่งร้านก็เลยแปลกตากันตั้งแต่ทางเข้าแบบนี้ล่ะค่ะ
มีลักษณะที่เป็นอุโมงลึกลับกับทางเดินที่กั้นด้วยผนังสีดำ
และเต็มไปด้วยข้อความคำถามเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมา
ให้คนที่เดินเข้ามาได้คิดทบทวนเกี่ยวกับชีวิตและความตายได้เป็นอย่างดี
และถ้าใครได้เข้ามาที่นี่แล้วก็ต้องไม่พลาดกับกิจกรรม
ตั้งแต่สมุดเบาใจให้คุณได้เขียนแสดงเจตนาถึงสุขภาพช่วงสุดท้ายของชีวิต
มรดกและพินัยกรรมที่เป็นของนอกกายและเอาไปด้วยไม่ได้ค่ะ
เขียนสารถึงฉันเป็นการส่งจดหมายถึงตัวเองในอดีตและในอนาคต
แต่กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์เด็ดของที่นี่ก็คือ การทดลองนอนโลงศพ ทดลองตายก่อนตายค่ะ
ให้เราได้ระลึกถึงสิ่งที่เราทำลงไป
และอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นยังไงบ้างนั้นต้องไปทดลองกันค่ะ
พอได้ทดลองนอนลงศพกันแบบนี้แล้วก็จะมีสมุดให้เขียนความในใจ
และสิ่งที่จะตั้งใจทำต่อไปแบบนี้ล่ะค่ะ
ก็จากที่ได้ลงเมื่อกี้นะคะ ก็คิดว่าแบบความตายนะคะเป็นสัจธรรมของมนุษย์
ทุกคนควรใช้ชีวิตให้ดีที่สุด

นอกจากนี้แล้วที่นี่ก็ยังมี
นูเครื่องดื่มที่มีชื่อเก๋ไก๋อย่าง
เกิดแก่เจ็บตาย
มาเสริมให้อย่างเข้ากันกับทีมคาเฟ่ในตอนนี้ค่ะ

ให้ได้เขียวเล่นกันแบบเพลิน

ๆ ค่ะ เมนูแก่เป็นโกโก้ร้อนที่มีมัสเมลโล่ละลาย
เปรียบเสมือนร่างกายที่กำลังร่วงโรยค่ะ เมนูเจ็บเป็นวิปครีมราดซอสสตรอเบอรี่
ที่มีรสชาติอร่อยล้ำแต่หน้าตาอาจจะหลอนๆสักเล็กน้อย
เมนูตายโกโก้ปั่นที่นึกถึงความตายแล้วก็จะรู้สึกเย็นสบายเหมือนเมนูปั่น
ส่วนแท่งช็อกโกแลตที่ปักลงไปก็เปรียบเสมือนกับธูปที่ไว้เคารพศพนั่นเองค่ะ
ถือเป็นความแปลกใหม่และไอเดียดีๆ ให้ผู้คนได้ใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทค่ะ
ใครที่อยากจะมาดื่มดำความชิดใกล้ชิดกับความตาย
และยังกระตุกต่อมความคิดให้ได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแบบนี้

มีตายไหม อยากตายแก้ว
แล้วถ้าเกิดน้องเขาถามเวลาเราไปถามเขาบอกว่าน้องครับ
ช่วยแนะนำหน่อยว่าที่ร้านเนี่ยพี่ควรจะสั่งอะไรดี
ชอบตายไหม?